นอกจากผลกระทบของการหยุดซ่อมบำรุงแหล่งก๊าซธรรมชาติแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ปีข้างหน้าครับแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยจะหมดไปจะเริ่มหมดไป
เราจะมีใช้อย่างไม่เพียงพอครับดังนั้นไทยต้องมีการปรับตัว
ปรับแผนเรื่องของพลังงานนะครับโดยลดสัดส่วนการพึ่งพิงแหล่งก๊าซธรรมชาติ
แต่ว่าโรงไฟฟ้าฐานหินนั้นเป็นทางเลือกสำคัญที่เราจะทำโรงไฟฟ้า
เพื่อรองรับเรื่องของพลังงานในประเทศไทยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์
ที่มีแผนจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบในปี สองพันห้าร้อย
โครงการโรงไฟฟ้าฐานหินเทพาจังหวัดสงครา
กำลังการผลิตรวม สองพัน เมกะวัตต์
ซึ่งจะเริ่มเข้าระบบ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ ในปี สองพันห้า
และอีก หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในปี
เป็นโครงการสำคัญของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
หรือกฟภที่จะกระจายเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า
ลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติที่กำลังจะหมดลง
และแก้ไขปัญหาความมั่นคงในระบบไฟฟ้าภาคใต้
เพราะทางเลือก ที่น่าจะเหมาะสม
เพื่อลดสัดส่วนก๊าซก็คือการการใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินถ่านหินนั่นนะ
เข้ามาเพิ่มสัดส่วนและลดสัดส่วนก๊าซลงมานะครับ
แล้วก็เรียนว่าถ่านหินโรงไฟฟ้าถ่านหินปัจจุบันเนี่ย
เทคโนโลยี มัน ทันสมัยมากๆนะ
สิ่งที่เรากังวลเรื่องฝนเรื่องก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์
หรือไนโตรเจนไดออกไซด์หรือสารประหลอดอะไรเนี่ย
เทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันดักจับได้เกือบ

จะยังไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนบางส่วนในพื้นที่
แต่กระทรวงพลังงานจะเร่งสร้างความเข้าใจ
เพราะการเลือกใช้เทคโนโลยีฐานหินสะอาด
เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดในปัจจุบัน
เพราะเป็นเชื้อเพลิงที่มีปริมาณสำรองมาก
มีเทคโนโลยีในการจัดการมลพิษ
และที่สำคัญเป็นเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนต่ำเพียง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย

ภาครัฐได้ปรับสมดุลการใช้เชื้อเพลิงใหม่
ลดสัดส่วนเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า

เหลือร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด
และเพิ่มเชื้อเพลิงฐานหินจากร้อยละสิบแปดในปัจจุบัน
เป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อย
ตามแผนนี้ประเทศไทยจะมีความมั่นคงด้านไฟฟ้าสูงขึ้น
ประเทศไทยก็จะอยู่ในแนวโน้มที่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้ว
ถ้าหากเราใช้เพิ่มจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบสาม คือเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์
ผมว่าก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถสร้างสมดุลได้ในทุกมิติ
ก็คือไม่ไม่เสี่ยงเกินไปกับการพึ่งพาก๊าซมาก
ก็ยังอยู่ในวิสัยที่เราพึงจะสามารถจัดการได้นะครับ
โดยการช่วยเหลือของเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดครับ
ถ้าหากทำได้ตามแผนที่วางไว้ก็จะช่วยลดความเสี่ยง
ในการที่เราพึ่งพาก๊าซธรรมชาติมากเกินไปได้ครับในอนาคต
อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานยอมรับว่า
หากโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่เกิดขึ้น
แม้ไทยจะยังคงมีไฟฟ้าใช้ต่อไป
อาจต้องรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือคนไทยจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าแพงขึ้น
และส่งผลต่อเนื่องไปยังต้นทุนการผลิตของภาคธุรกิจ

และกระทบต่อการตัดสินใจเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในที่สุด
ณัฐนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน